คุณผู้ชมข่าวนี้มาชวนกันดีดหายค่ะ
ดีดดีดดีดเซิงเซิงเซิงนะคะ

ของวงโปรงลางสะออนใครคิดถึงบ้างยกมือขึ้น
คุณผู้ชมยุคนึงเนี่ยวงโปรงลางสะออนดังมาก คือพี่อีทกับ

ไปค่ะต่างคนก็แยกย้ายซ้ายขวาไปทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีของแฟนแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะก่อนหน้านี้สาวลาล่าเธอก็ได้โพสต์นะคะ
ข้อความลงโซเชียลของเธอตามภาพนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
บอกว่าถูกรางวัลเป็นแสนเป็นล้านมันก็ไม่คุ้มค่าเท่ากับเก้าปีที่รอคอย
ในที่สุดก็มาถึงกรี๊ดเมื่อพี่ชายคนหนึ่งโทรมาแล้วบอกว่า
แท็กนัดวันซ้อมกันนะวางโทรศัพท์เสร็จน้ำตาไหลพราก
คุณผู้ชมส่วนตัวได้สัมภาษณ์ทั้งหมดทั้งสามคนที่เขาแยกย้ายกันไป

แล้วเขาก็แบบแซวกันแล้วก็พี่ลาล่าลูลูก็ต้องมีดอกไม้ใหญ่

เหลือแค่ดอกใหญ่เหมือนพี่ลาล่าพี่ลูลูนะคุณผู้ชม